สามเณรวัยสิบสี่กับสามเณรวัยสิบหก
ก็ไปบวชเนรแล้วก็ไปจำพรรษา
อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมที่เยอะโสธร

ก็ไปชกหน้าไปเตะซี่โครงสามเณรวัยสิบสี่
จนเข้าโรงพยาบาลแล้วท้ายที่สุด
สามเณรวัยสิบสี่เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม

นี่ให้ดูที่ศูนย์บริการประชาชน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางคืน
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติบ้านค้อใต้
ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร

สามเณรวัย สิบหก ปีเนี่ยชกต่อยกับสามเณรวัย สิบ

ใช่เสร็จแล้วทำให้สามเณรวัยสิบสี่เสียชีวิต
แล้วสามเณรวัยสิบหกปีเนี่ยก็เลยเดินทางเข้ามาที่

ใช่ค่ะที่สพเมืองยโสธร
พอก่อเหตุทะเลาะวิวาสเสร็จแล้วเนี่ยสามเณรวัยสิบสี่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วทั้ง
สามเณรพระพี่เลี้ยงเข้ามาห้ามนะนำตัวสามเณรวัยสิบสี่เนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันค่ะ

สามเณรที่ก่อเหตุวัยสิบหกก็รับสารภาพ
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุคือช่วงสองทุ่ม
ตอนนั้นกำลังปฏิบัติธรรมอยู่บนสาราการประเรียน
ก็ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ชกต่อยกัน
สามเณรวัยสิบสี่เนี่ยตัวเล็กกว่าสู้ไม่ได้
โดนสามเณรวัยสิบหกปีชกไปที่ใบหน้าสองครั้ง
จนล้มค่ะหลังจากนั้นสามเณรวัย๑๖
เอาเท้าเตะเข้าไปที่ชายโครงอีกครั้งหนึ่ง
จนสามเณรวัยสิบสี่นอนแน่นิ่ง
แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่าก่อนหน้านี้

ใช่จนมาทะเลาะกันรอบนี้ค่ะแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้ตำรวจก็สอบปากคำสามเณรวัยสิบหกที่ก่อเหตุ

เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
ซึ่งก็จะต้องรอเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาสอบปากคำ
แล้วก็จะพาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
แล้วก็สอบปากคำพยานคือพระพี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนสามเณรด้วยนะคะ
ส่วนสามเณรที่เสียชีวิตวัยสิบสี่ปี
จากการตรวจสอบก็พบว่ามีโรคประจำตัวค่ะ

แต่ว่าตอนนี้คุณหมอก็ยังไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
ได้ส่งศพสามเณรวัยสิบสี่ไปผ่าชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะคะ